ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่ถนนพิศนุโลก
เชิงสะพานชมัยมรุเชษธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับ
เพราะนี่ฮะ มีเครือข่ายประชาชนอาสา
พาเกษตรกรจากนครปฐมเหมือนกัน
กุ้งสดเต็มคันรถกว่าหนึ่งตัน

นี่ฮะคือกิโลกรัมนึงเนี่ยร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
คือปกติเนี่ยที่ตลาดเนี่ยกิโลนึงเนี่ย
สดเลยเนี่ยยังไม่ตายเลยค่ะ

ตรงนี้นะฮะคือเขาบอกว่า
ก็เห็นว่าทางเกษตรกรเนี่ยเดือดร้อนตอนนี้
นะก็เลยชวนกันมาขายตรงนี้นะฮะเผื่อที่จะสื่อถึงรัฐบาลด้วย แต่คนที่มาซื้อหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าที่มาเขาบอกก็เขาก็ไม่เกี่ยวหรอกคือจะเรื่องการ
มงการเมืองอะไรเอาเป็นว่ามีที่ให้ขายเขาก็มาขาย คนอยากซื้อเขาก็มาซื้อนะฮะ อ่าก็ช่วยๆกันนะครับในช่วงเวลานี้ ใช่ค่ะ

การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วย ใช่